แล้วก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็นโรคใบที่สองของสามี
เพราะสามีเนี่ยมีบ้านใหญ่อยู่แล้ว
คนก็เลยบอกว่าคือเรื่องอย่างนี้มันมันควรจะโพสต์
มันควรจะโชว์มันควรจะแสดงเหรอ

เดี๋ยวรอฟังนะครับแต่ว่าดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เธอบอก แฟนเธอเนี่ยเธอเป็นโรคใบที่สองของเขามาเกือบสามปี
ส่วน แฟนของเธอ เขาก็มีบ้านใหญ่มาสามสิบปี
นี่เห็นไหมฮะ มีภาพต่าง
แล้วบอกแฟนมาอยู่กับเธอเนี่ย
แต่แฟนไม่ยอมหย่าแฟนก็กลับไปบ้านใหญ่เกือบทุกวัน

เพราะแฟนกลัวบ้านใหญ่เสียใจ
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นหลังจากเธอโพสต์คลิปหลายหลายคลิปเนี่ยฮะ
ถ้าไม่ให้เกียรติบ้านใหญ่ให้เกียรติตัวเองบ้างก็ได้นะ
เพราะเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะมาโชว์มาแสดงมาอวดมาบอกอะไรยังไงเลยนะ
มันก็ด้วยความไม่เหมาะสมด้วยกระทบคนอื่นด้วยใช่
หรือควรจะถอยห่างจากเขามาไหม นี่ฮะมันจะทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยติดต่อขอคุยกับผู้หญิงคนนี้หน่อยนะครับ
เธออยู่ที่สรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ สมมุติว่าชื่อคุณบุ๋มก็แล้วกันนะ
นี่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
เธอบอกว่าเรื่องราวของเธอเป็นอย่างนี้
เธอกับสามีเนี่ย คบหาอยู่กินกันมาสามปีได้
ซึ่งสามีของเธอมีภรรยาอยู่แล้วเธอเรียกว่าบ้านใหญ่
ยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยมีปัญหาจริงเธอเคยขอเลิกไปแล้ว
แต่มันก็มีเรื่องให้กลับมาคืนดีกันได้ตลอด
ขณะที่บ้านใหญ่เนี่ยก็รู้เรื่องการคบหาระหว่างเธอกับสามี
หลังจากที่เธอได้เจอกันครึ่งปี แต่ก็ไม่ได้มาต่อว่าอะไร
แถมยังมาบอกด้วยว่าที่อยู่กับสามีเนี่ย
ก็อยู่เพราะลูกเท่านั้น ก็เลยไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมา
ระหว่างตัวเธอบ้านเล็กกับบ้านใหญ่ ต่างฝ่ายก็ต่างก็ช่วยกันทำมาหากินอะไรก็ว่ากันไป
คือเหมือนกับว่าอยู่กันสามคนผัวเมียแต่ว่าอยู่คนละบ้านแค่นั้น
อย่ามายุ่งเกี่ยวกันสองบ้านแค่นั้นเอง
บุ๋มเนี่ยอันนี้ชื่อสมมุตินะฮะ บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าสิ่งที่โพสต์ออกไปไม่ได้ว่าภูมิใจแต่อีกมุมหนึ่งอยากจะบอกให้เห็นว่า
การเป็นบ้านที่สองเป็นบ้านเล็กเป็นโลกใบที่สองของใครเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องดีจริงไม่ใช่แค่ตัวเธอตัวสามีเธอเองก็ไม่ใช่ว่าดีนะ
ไม่อยากให้ใครทำตามด้วยเพราะตลอดสามปีที่อยู่กันแบบนี้
มีแต่เรื่องทุกข์ใจตลอด ถูกชาวบ้านต่อว่าด่าทอครอบครัวของเธอเองก็ไม่เข้าใจ
มีเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็แหม่มันกลายเป็นปัญหาทะเลาะกันอยู่ตลอด
ที่สำคัญก็คือทำมาหากินอะไรก็ไม่ขึ้นค้าขายขายของก็ไม่ดี
เหมือนกับบาปกรรมมันตามทันหรือยังไง
บุ๋มบอกว่าสามีเธอที่เห็นใส่ชุดอย่างนี้เนี่ย เขาเคยรับราชการ
แต่พอมามีเธอเป็นบ้านเล็ก เขาตัดสินใจลาออก
เพื่อไม่ให้กระทบกับงานราชการ มาทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
แต่ก็แทบไม่มีงานเลยเงินแทบไม่พอเลี้ยงดูครอบครัว
พูดง่ายก็คือ แม้ว่าบ้านใหญ่จะไม่ว่าแต่ชีวิตมีแต่ดิ่งลง
ถามว่าเอาแล้วจะคบหากันทำไมทำไมไม่เลิกกันไปไม่ถอยกันไป
แล้วทำกันให้ถูกต้องเธอบอกว่า มันเป็นเรื่องของความรักด้วย
เพราะฝ่ายชายเนี่ยเขาก็รักแล้วก็ดูแลเธอดีมาก
ยอมรับว่า อยากให้คนมา กดไลฟ์หรือว่า มอบดอกไม้มอบหัวใจ
ที่โพสต์เนี่ยคือเรื่องจริง เอาเป็นว่าตอนนี้พอครอบครัวเห็น
ครอบครัวไม่สบายใจหลายคนก็ไม่สบายใจ
เธอตัดสินใจลบโพสต์ทิ้งไปแล้ว
มีแฟนมาสามสามคนเนี่ยคนนี้คือคนที่สี่นะคะ บอกเคย

แกเคยเอามีดไปฟันหนูเลยนะ
ไปขู่ขู่เอาปีกมา

คือเจอหนูเกาะยิ้ม

แต่ถามว่าถ้าแบบไปวัดเราไปเจอกันที่

คนที่จะมาเป็นโลกใบที่สองหรือว่าเป็นเมียน้อยอะ
คืออยากให้รู้ว่ามันเจ็บขนาดนี้อะค่ะ
อันนี้ในมุมที่บุ๋มเขาเขาเล่าเขากล่าวอ้างให้เราฟังนะ
เราก็พยายามจะถามอีกอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ

คือทางพี่ผู้ชายที่อยู่ในคลิปกับบุ๋มนะฮะ

แต่ว่าเขาไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรเปิดหน้าเปิดตาอะไรนะ
บอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรกับเรื่องของคลิป
ที่บุ๋มเอาไปแชร์ทั้งสิ้นไม่รู้เรื่องเลย
แล้วขอปฏิเสธเรื่องราวที่บุ๋มเนี่ยเอาไปโพสต์ด้วย
เขาขอยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง

อีกฝั่งหนึ่งฝ่ายชายเขาบอกไม่ใช่เรื่องจริง